อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนจะหาคำตอบได้ไหม

แต่คุณผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็ดออกลูกมาเป็นลูกเจี๊ยบ

เป็ด เป็ดออกลูกเป็นไก่ เอาง่ายๆเป็ดออกลูกเป็นไก่

แต่เขาเป็นคู่รักกันคุณ

คู่รักต่างสายพันธุ์ปกติเคยเห็นแต่คือต่างแบบว่า
ต่างแบบลิงกับหมาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้เป็นคู่รักแบบว่าพ่อแม่ลูกอะค่ะ
คือเราไม่ได้ชวนคุยเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะครับทุกผู้ชมครับ

แต่วันนี้เป็ดมีลูกเป็นไก่

เป็นชาวบ้านอำเภอบ้านด่านนี่แหละ ใช่คุณยายนาคนะก็พาไปดูแม่เป็ด แม่เป็ดก็เดินเลี้ยงลูกของตัวเองที่เป็นลูกไก่ลูกเจี๊ยบอะตัวดำๆเมื่อกี้ เดินไป เป็ดตัวขาวกับไก่เนี่ย
มาตามลานบ้านนะคะ แล้วก็มีไก่ตัวผู้คอยประกบตลอดเวลา คุณยายนาคเล่าให้ฟังบอกว่ายายอะเลี้ยงทั้งเป็ดแล้วก็ไก่ไว้ที่บ้าน อ่า
ก่อนหน้านี้ก็เห็นเหมือนกันนะเป็นไก่ตัวผู้เดินกับเดินคู่กับเป็ดตัวเมีย
ก็นึกว่าคงเป็นเพื่อนกันเออดีจังเลยเลี้ยงทั้งไก่ทั้งเป็ดมันอยู่ด้วยกันได้ไม่จิกไม่ตีกัน
สักพักนึงเอ๊ มันเริ่มไม่เดินข้างกันแล้วทำไมไก่มันไปอยู่ข้างบนเป็ดเฉยเลยอะ
คือมันขึ้นคล่อมกัน เออ ไก่ขึ้นขี่เป็ดเฉยเลย ยายแกก็เอ๊ะมันมันยังไงล่ะ นี่ อืม ครับ
มันคงเล่นกันมั้ง มันคงเล่นกันแหละ อืม สักพักหนึ่งแม่เป็ดออกไข่ ออกไข่เฉยเลย อ่า
ออกมาเป็นไข่เป็ดนะคะนับได้ยี่สิบสองฟองยายแกบอกไม่เก็บมากินเลยนะ
เพราะว่าอยากจะให้เป็ดมันขยายพันธุ์อยู่แล้ว ถูกต้องปรากฏฟักออกมา จะให้มันฟัก
เป็นลูกเจี๊ยบสองตัว ตายไปหนึ่งตัวตอนนี้ก็เลยเหลือลูกเจี๊ยบหนึ่งตัว อืม
แต่ฟักออกมาจากไข่เป็ดตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยแม่เป็ดก็เลี้ยง อืม
ก็เลี้ยงเพราะว่าก็คือลูก ตัวอื่นคือลูกเป็ดค่ะ ส่วนส่วนตัวอื่นคือลูกเป็ด
มีลูกเจี๊ยบสองตัวตายไปตัวหนึ่ง ใช่คุณยายนาคบอกว่านี่ไม่ได้โกหกเลยนะ
เพราะว่าทำรังฟักไข่ให้กับมือแล้วก็ฟักออกมาเห็นกับตาเลย
เลี้ยงไอ้ตัวจิ๋วเนี่ยมากับมือเลยว่าเฮ้ยเป็ดมันออกไข่เป็นไก่จริงอะ
คือว่าเหมือนเป็นคู่รักต่างสายพันธุ์นะ ยายก็เลี้ยงตลอดเนาะ จ้ะ จ้ะ
คือรู้สึกว่าแปลกไหมครับ แปลก ไข่ไข่ยี่สิบยี่สิบสองไข่
บางออกเลขบางยายไม่ได้ถูก คือให้คือให้โชคด้วย จ้ะ
ยี่สิบสองไข่มันออกสองสอง ไข่เป็ดนั่นแหละ
คือทั้งยี่สิบสองฟองใช่ไหม เป็นไข่เป็ดหมดเลยหรือว่าไง จ้ะ จ้ะไข่เป็ดหมด
ม แล้วพอพอออกมานี่ เป็นลูกไก่
เป็นลูกไก่ กี่ตัว สองตัวตายตัวหนึ่ง

เออก็คือถ้าถ้าจะดูในแง่ของสัตว์ปีกด้วยกันใช่ไหม อืม
ความใกล้ชิดหรือว่าความคล้ายกัน

เหมือนนกนกที่ตัวสายพันธุ์คล้ายกันตัวพอกันบางทีไปจับอยู่ด้วยกันมันอาจ

หรือว่าอันนี้มันจะเป็นไปได้ไหมไก่กับเป็ดเนี่ย

เราลองไปถามคนที่เขาเชี่ยวชาญกันหน่อยดีไหมคะ

คุณสุพศอิ่มวิเศษค่ะเป็นประสุทธิ์อำเภอบ้านด่าน

แล้วก็ปรากฏว่าอ้าวมาถึงไม่เจอลูกเจี๊ยบ
ไม่เจอไอ้เจ้าลูกไก่ตัวนี้ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน

เพราะว่ายีนเป็ดกับยีนไก่มันคนละตัวกัน
แล้วก็ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนว่ามันจะมาผสมพันธุ์กันได้ด้วย

ลักษณะเป็ดฟักออกมาเป็นไก่ความเป็นไปได้มันน่าจะมีแม่ไก่เข้าไปไข่มากกว่าครับเพราะว่าถ้าในทางวิชาการน่ะในหลักการพวกยีนมันคนละตัวอยู่แล้วแล้วก็โครโมโซมมันก็ไม่สามารถเข้ากันได้อยู่แล้วแล้วในประวัติทางวิชาการมามันไม่เคยมีประวัติว่า ว่าเป็ดกับไก่นี่ผสมกันออกมาแล้วก็ ฟักออกมาได้คืออันนี้

อีกรอบนึงเมื่อกี้เมื่อกี้ถามเรื่องดวงไฟคราวนี้มาถามเรื่องไข่เป็ดครับอาจารย์ออสบอกว่าเป็นไปได้แค่สองทางเท่านั้นทางแรกก็คือแม่ไก่ไปฟักไข่อยู่ในรังของเป็ดแล้วแม่เป็ดก็มาฟักไข่ใส่ลงไปอีกเลยมีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดอยู่ในนั้นป้นกันอยู่ประการที่สองก็คือมีคนเล่นพิเรนเอาไข่ไก่มาใส่ในรังเป็ดแต่สิ่งที่อาจารย์ออสบอกมั่นใจเลยก็คือว
สัตว์สองชนิดนี้นะที่คุณภาคภูมิบอกว่าเออมันอาจจะเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันมันคล้ายๆ กันใช่ไหม ต่อให้เป็นสัตว์ปีกเหมือนกันแต่โครโมโซมของสัตว์สองชนิดนี้เป็นคนละอย่างกันไม่สามารถข้ามพันธุ์มาผสมกันได้ค่ะ อืมได้ไหม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่เห็นความต่างของเปลือกไข่
ลักษณะที่เป็ดปากแบนจะออกมาเป็นไก่
ปากแหลมอย่างนี้ไม่ได้เลยคนละเรื่องเลย
อาจารย์ออสก็ยืนยันนะฮะคือมันอาจจะเห็นเดินคู่กันบ้าง
ใกล้ชิดกันบ้างขี่อะไรกันบ้างเหมือนที่คุณยายบอกอะ

แต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันไม่สามารถจะเอายีนโครโมโซมอะไรมา
จนออกไข่มาแล้วก็เป็นทั้งเป็ดตัวเดียวหรือว่าไก่ตัวเดียว
มีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้ ค่ะ